อย่าพิง backdrop นะอย่าพิง back
ใช่เดี๋ยว backdrop ล้มทับไปยานะ ได้
ได้ได้มาได้มานั่งกันได้ไหม อ่า โอเค

อะเดี๋ยว ต้อง

ปูมองพี่พศครับ
ไม่ลงค่ะอะลงไม่ลง ไม่ลงไม่อ่าถ่ายสวยๆอะ

เลือกรูปสวยๆนะอา มา
เอาเลยนะคะ อะต้องถามกันทีละเรื่องถาม ถามกันทีละเรื่องทีละคนนะคะ

ค่ะก็ของเงียบแป๊บนึงจะได้ชี้แจงถูก
ก็ ก็จริงขอใช้คำว่าลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อน
ด้วยสาเหตุอะไรก็ขอชี้แจงว่าเป็น

เอาอีกทีไหมอะ เอ่อ ต่อเลยต่อเลยต่อเลยต่อเลย

อ่าลงแป๊บนึง จะได้พูดทีเดียว

เย็นใจเย็น ลงค่ะ คนเงียบนะคะ

ขอขอลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนค่ะ
ก็จริงเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่
และเราก็รู้สึกมั่นใจแล้วก็ดีใจกับการตัดสินใจนี้
ยังไงก็ตามเขาก็ยังเป็นเพื่อนสนิทเป็นเพื่อนที่ดีของปู
และปูก็ยังมองเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดี
แล้วปูก็รู้สึกว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปูค่ะ จริง ๆ มันเป็นเรื่องของคนสองคน แต่จะบอกว่า
มันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยปูไม่สามารถบ่งบอกว่าเป็นคำพูดได้ว่าด้วยสาเหตุอะไร
แต่มันเป็นความรู้สึกแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ใช่
ค่ะ พูดหลายๆคนมองว่ามีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้

ไม่ค่ะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขเหมือนกัน
ไม่เป็นไรค่ะจริงปูเป็นคนที่มองชีวิตกับการอยู่ในปัจจุบันนะคะ
ครัวก็โอเคนะคะจริงทั้งคุณแม่คุณพ่อ
สนับสนุนปูรักและเคารพครอบครัวคุณโน๊ตมาก
แล้วก็ยังคงคุยกับคุณโน๊ตอยู่เหมือนเดิม
เรายังมีการโทรปรึกษากันตลอดค่ะ
จริงคุณโน๊ตเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดาเขาก็เรียนคอร์สทำนู้นทำนี้
แต่ปูก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเป็นคนดี
อย่างล่าสุดมันเหมือนมีภาพมาว่าแบบโน้ตไปควงกับผู้หญิงที่พัทยา
ค่ะก็เพราะว่าเป็นเพื่อนเขานะคะจริงก็อย่าเชื่อมโยงเขาไปเลยให้เขาดูไม่ดี
จริงปูรู้สึกเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอยาก ท้ายแล้วถึงอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในอนาคต
เขาก็คือเพื่อนคนหนึ่งของปู แล้ว ปูอยากเห็นเขาได้ดี อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี

มองตัวเองและความรู้สึกตัวเองว่าเราต้องการอะไรและเขาต้องการอะไร
ประมาณไม่ไม่กี่อาทิตย์ค่ะ แต่ปูว่าความรู้สึกนี้ก็มีมาสักพักค่ะ
ปูว่าทุกคนคิดไปเองนะคะ แต่ว่าสำหรับปูปูปูอายุเท่านี้เองนะก็
คือก็โตแต่ก็มันมีอะไรอีกข้างหน้าที่ปูยังรู้สึกว่าปูยังตื่นเต้นด้วย
และมีความสุขที่มันจะเกิดขึ้น เลยถามว่าซีเรียสไหม ไม่อะค่ะ
มันมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องแบบหยุดแล้วมัน ไม่
นะคะจริงมัน มันคือเวลาค่ะ ก็ต้องดูระยะเวลาด้วยมันไม่ได้วันสองวันเนาะ
แล้วก็จริงเวลาปูทำอะไรปูเป็นคนที่ค่อนข้างคิดและไต่ตรอง
ปูอยู่ในจุดหนึ่งในชีวิตที่ จะแปลกไหมที่บอกว่า โสดอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ค่ะ ค่ะ อืม เรียก ที่บอกว่าปูร้องไห้
จริงจะบอกว่ารูปนั้นเมคอัพเป๊ะมากเลยนะคะที่ลงไอจีค่ะก็เลยแบบเสียความรู้สึกนิดนึง
บอกว่าน้ำตาไหลจริงๆไม่นะคะรูป หน้าเป๊ะอยู่แล้วจริงๆครอบครัวปูอะเราก็มีพูดคุยกันปกติเออ
คนพูดวิจารณ์ไปมามันเลยมีการเข้าใจผิดไปใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ชี้แจงแล้ว
แม่ก็แม่ปูนี่คะ ปูว่าแม่จริงๆก็ก็รักพี่โน้ตนะคะ แล้วก็รักปูด้วย
แต่ ถ้ารู้จักปูดีแล้วจะติดตามข่าวปูพ่อแม่ปูไม่ค่อยยุ่งเรื่องชีวิตส่วนตัวปูเท่าไหร่ค่ะ
จริงทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายมีแบบพยายามพูดให้ปรับ เรา
เป็นผู้ใหญ่ทั้งคู่ค่ะแล้วอย่างที่บอก สถานะเปลี่ยนแต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ
ปูยังรู้สึกว่าปูคุยกับเขาได้เกือบทุกเรื่องแล้วก็ยังยินดีกับเขาในทุกเรื่อง

ในที่ผ่านมาปูอยู่ในจุดหนึ่ง

อยากจะใช้ชีวิตของตัวเอง

เพราะระยะเวลาที่คบกันมันก็ค่อนข้างนาน

ว่ามันเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะจริง

สะสม มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ

มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ
มันเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ไม่เข้าใจ โอ้ มันมีกระแสข่าวว่าเหมือนว่าพี่ บังคับเราเกินไปในการดูแลอยู่ด้วยกัน

แต่ก็ ปู

ปูยินดีที่จะเจอเขาในทุกเมื่อ

ปูแฮปปี้กับการตัดสินใจครั้งนี้มาก

เหมือนเราเพิ่งไปเที่ยวมันกลับมาด้วยเนาะเมื่อเดือนที่แล้ว ก็

ไม่นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ทั้งคู่ค่ะ

เรื่องที่เครียดหรือเรื่องอะไรก็ตาม

เราไปเที่ยวเราไปปรับจูนกัน อ๋อไม่จริงไม่ค่ะเราเรายัง

แล้วปูก็ไม่สบายใจถ้าใครจะตีข่าวเขาในทางที่ลบ
เพราะปูก็เป็นทีมกองเชียร์เขาเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ว่าเขาจะคบปูหรือในอนาคตคบใครก็ตาม
ปูยังเป็นทีมโน้ตอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ว่าครั้งนี้จบกันสวยมาก ก็

มันคือชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลง

ให้กันหรือยังไงแบบ

จริงอย่างที่บอกอย่าเพิ่งซีเรียสอะไรมาก

คนอื่นก็ยังไม่ควรจะซีเรียสตาม
ตอนแรกก็ตกใจนะ แต่ว่าจริงๆอยากอยากจะขอบคุณพี่ๆนักข่าวมากกว่า
ขอบคุณแฟนคลับที่เมสเซจมาขอบคุณคนรอบข้างที่ส่งกำลังใจให้ทั้งปู
แล้วก็ตัวถึงคุณโน๊ตด้วยและขอส่งความสุขกลับไปให้ละกัน

โอกาสโอกาส return กลับไป รักกันใหม่ พอจะมีไหมคะ ก็บอก
มันเป็นเรื่องของอนาคตค่ะจริงปูบอกไม่ได้แล้วค่ะว่าปีหน้าเดือนหน้าปูรู้สึกยังไง
แต่ณเวลานี้ปูและเราสองคนมั่นใจในการตัดสินใจครั้งนี้แล้ว
แฮปปี้ค่ะใช้คำว่าโสดได้ค่ะ
แล้วแม่แม่แม่คุณโน้ตล่ะคะเขามี
ปี้ค่ะ เสียดายโอกาสคำว่าสะใภ้หมื่นล้านไหมฮะ ไม่ค่ะปูไม่เคยมองเรื่องนี้เป็นปัจจัยหลักค่ะ
ปูมองปูมองคนที่หัวใจค่ะ
ณตอนนี้ปิดประตูหัวใจไปก่อนสักพักหนึ่งไหมคะหรือไง?
คืออัพเปลี่ยนว่า อยากไม่อยากไม่อยากใช้คำว่าปิดนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าคนติดตามข่าวปูมาสักพักนึง
ปูอยากมามองว่าเรื่องงานเป็นเรื่องสำคัญบ้าง
ก็เลยขอเวลาใช้เวลากับตัวเอง
ใช้ชีวิตสนุกเฮฮาทำงานไป
จะวิ่งก็วิ่งจะไปไหนก็ไป
โอเคค่ะ โอเค

เอาสวยๆอะหนูกราบล่ะ

อะปูวันนี้ปูวันนี้มาเปิดตัวซิต้า โอ้ได้อะ

มองกล้อง พี่ปูกล้องนี้ด้วยนะพี่ปูกล้องนี้ด้วย ปูมุมนี้ด้วยนะคะปู โอเค

มีหนังสั้นผู้หญิง สามรูปแบบ

อีกคนหนึ่งเป็นคนที่ทำเกษตรกร
ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่
สำหรับปูมีมุมมองความสวยยังไงบ้างคะ

เราสวยกันคนละแบบไม่ต้องมาแข่งขันกัน
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนมีเอกลักษณ์ของตัวเอง
แล้วเราไม่ควรจะกลัวที่จะเป็นตัวของตัวเองค่ะ
อะไรที่เป็นแบบว่าจุดเด่นของเรา

ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเราต้องแข็งแรงเป็นตัวของตัวเอง
ก็มาซื้อกันเยอะนะคะ
Thank you. โอ้ระวัง ถ่ายปูลงสวยๆนะ

ได้ได้ได้มาได้มานั่งกันได้ไหม โอเค

ได้เนาะ ไม่เก้งก้างมาค่ะ อะเดี๋ยว กล้องกล้องมือถือ

พี่แจ็คไม่ได้ยินนะ ปูมองพี่พศค่ะ
ไม่ลงค่ะอะลงไม่ลงอ่า

อ่าเลือกรูปสวยๆนะอา

กล้องโบกล้องโบกล้องโบ จบจบ อะ อ่า

ถามถามกันทีละเรื่องทีละคนนะคะ

เดี๋ยวถามก่อน ทุกคนเงียบอะ เริ่มค่ะ

จริงมันเป็นความ

ว่าเป็น อ่าลงแป๊บนึง จะได้พูดทีเดียว เอาใหม่ไหม
ใจเย็นๆใจเย็น ลงค่ะ ทุกคนเงียบนะคะ ๆอ่าเริ่มใหม่ไหมคะโอ เค อ่าห้า สี่สาม
ก็ขอขอลดสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนค่ะ
ก็จริงเป็นการตัดสินใจของเราทั้งคู่และเราก็รู้สึก
มั่นใจแล้วก็ดีใจกับการตัดสินใจนี้ยังไงก็ตามเขาก็ยังเป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนที่ดีของปู และปูก็ยังมองเขาเป็น ที่ปรึกษาที่ดี
แล้วปูก็รู้สึกว่าเขายังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปูค่ะ จริงๆมันเป็นเรื่องของคนสองคน
แต่จะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกด้วยปูไม่สามารถบ่งบอกว่าเป็นคำพูดได้ว่า
ด้วยสาเหตุอะไรแต่มันเป็นความรู้สึกแล้วเรารู้สึกว่า มันเป็นการตัดสินใจที่ใช่ค่ะ
มีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องใน เรื่องนี้ อะ เอา อะเอาเดี๋ยวเอาเสียดายเวลาก่อน ไม่ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขแต่ตอนนี้

จุบันนะคะ หลายคนมองว่ามันมีมือที่สามครอบครัว
เรายังมีการโทรปรึกษากันตลอดค่ะ
เลิกกันอย่างนี้คนก็มองว่ามีมือที่สามอะฮะ
โอเคค่ะก็จริงๆคุณโน้ตเขาก็มีเพื่อนผู้หญิงเป็นเรื่องธรรมดา
เขาก็เรียนคอร์สทำนู่นทำนี่แต่ปูก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในตัวเขาว่าเขาเป็นคนดีค่ะ
อย่างล่าสุดมันเหมือนมีภาพมาว่าแบบโน้ตไปควงกับผู้หญิงที่พัทยา
ค่ะก็เพราะว่าเป็นเพื่อนเขานะคะจริงก็อย่าเชื่อมโยงเขาไปเลยให้เขาดูไม่ดี
จริงปูรู้สึกเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งอยาก ท้ายแล้วถึงอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นในอนาคต
เขาก็คือเพื่อนคนหนึ่งของปู แล้ว ปูอยากเห็นเขาได้ดี อยากเห็นเขามีชีวิตที่ดี

เลิกกันนานหรือยัง รู้สึกยังไงคะแบบเข้ากันไม่ได้ ประมาณกี่เดือน
จริงมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะจริง
บางครั้งมันถึงจุดหนึ่งในชีวิต
ที่เวลาผ่านมาสักพักนึงแล้วเราก็รู้สึกว่า
ธิบายยังไงดีอะเอออยากจะถอยหลังแล้วก็สะท้อนกลับมา
มองตัวเองและความรู้สึกตัวเองว่าเราต้องการอะไรและเขาต้องการอะไร
ไปเองนะคะ แต่ว่าสำหรับปูปูปูอายุเท่านี้เองนะก็คือก็โตแต่ก็ มันมีอะไรอีกข้างหน้าที่ปูยังรู้สึกว่าปูยัง ตื่นเต้นด้วยและมีความสุขที่มันจะเกิดขึ้น เลยถามว่าซีเรียสไหม ไม่อะค่ะ
มีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราต้องแบบหยุดแล้วมัน ไม่นะคะจริงๆมัน
มันคือเวลาค่ะ ก็ต้องดูระยะเวลาด้วยมันไม่ได้วันสองวันเนาะ
แล้วก็จริงเวลาปูทำอะไรปูเป็นคนที่ค่อนข้างคิดและไต่ตรอง
ปูอยู่ในจุดหนึ่งในชีวิตที่จะแปลกไหม
ที่บอกว่าโสดอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ค่ะ
จริงจะบอกว่ารูปนั้นเมคอัพเป๊ะมากเลยนะคะที่ลงไอจี
ค่ะก็เลยแบบเสียความรู้สึกนิดนึงบอกว่าน้ำตาไหลจริงไม่นะคะ
รูป หน้าเป๊ะอยู่แล้วจริง ๆ ครอบครัวปูอะเราก็มีพูดคุยกันปกติเออ
แต่วันนั้นไม่ใช่เรื่องที่เหมือนที่ทุกคนคิดเลย
มันเลยมีการเข้าใจผิดไปใหญ่ แต่ตอนนี้ก็ชี้แจงแล้ว
แม่ก็แม่ปูนี่คะ ปูว่าแม่จริงๆก็ก็รักพี่โน้ตนะคะ
แล้วก็รักปูด้วยแต่ เพราะถ้ารู้จักปูดีแล้วจะติดตามข่าวปู

จริงทางครอบครัวทั้งสองฝ่ายมีแบบพยายาม
สถานะเปลี่ยนแต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตซึ่งกันและกันนะคะ

ปูคุยกับเขาได้เกือบทุกเรื่องแล้วก็ยังยินดีกับเขาในทุกเรื่อง
ใครเป็นคน เพิร์หนักไหมคะปูหรือว่าเราก็ทำใจ

ดูไม่ออก ไม่ จริงก็ ไม่นะคะ
ว่าปูเป็นคนที่อยู่กับเรื่องจริงคือปูเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบัน
แล้วถ้าติดตามข่าวปูมาในที่ผ่านมาปูอยู่ในจุดหนึ่งในชีวิตของปู
ปูรู้สึกว่า มันเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องแล้วและปูมีความสุขกับมันในทุกวัน
ปูแค่อยากจะ อยากจะใช้ชีวิตของตัวเองไปอีกสักพักนึงอะ
ซึ่งถ้าฟังดูแล้วก็ไม่ได้เรื่องแปลกนะเพราะระยะเวลาที่คบกันมันก็ค่อนข้างนาน
ปูใครเป็นคนแบบว่าตัดสินใจแบบเออหยุดครั้งนี้ก่อน
ว่ามันเป็นทั้งสองฝ่ายนะคะจริง
มันถึงจุดอิ่มตัว มันสะสม
มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ จริง ๆ คนตื่นเต้นมาก แต่มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะคะ
มันเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ไม่เข้าใจ

โอกาส return นะคะ จริงแล้วปูว่าปล่อยเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าไหมคะ
ปูเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันแต่ก็ ปู ยังไงเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปู
เป็นที่ปรึกษาที่ดีปูยินดีที่จะเจอเขาในทุกเมื่อ
แต่ณเวลานี้ ปูแฮปปี้กับการตัดสินใจครั้งนี้มาก

เหมือนเราเพิ่งไปเที่ยวมันกลับมาด้วยเนาะเมื่อเดือนที่แล้ว ก็

ถ้าเจอกันก็คงไม่แปลกมันหลายปีเลย

ไม่นะคะ เพราะว่าผู้ใหญ่ทั้งคู่ค่ะ

มันไม่จำเป็นต้องกลายเป็นเรื่องที่เครียดหรือเรื่องอะไรก็ตาม
จริงบางครั้งการเลือกในสิ่งที่ดีกับตัวเองอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ค่ะ
ปูดูใจแข็งมากเลยเนาะ

ปูก็ไม่สบายใจถ้าใครจะตีข่าวเขาในทางที่ลบ
เพราะปูก็เป็นทีมกองเชียร์เขาเหมือนเดิมค่ะ
ไม่ว่าเขาจะคบปูหรือในอนาคตคบใครก็ตาม
ปูยังเป็นทีมโน้ตอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ว่าครั้งนี้จบกันสวยมาก
ก็มันเขาเรียกว่าอะไรอะค่ะ
มันคือชีวิตมักจะมีการเปลี่ยนแปลง
น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณพี่

คนอื่นก็ยังไม่ควรจะซีเรียสตาม

แต่ว่าจริงอยากจะขอบคุณพี่นักข่าวมากกว่า
ขอบคุณแฟนคลับที่เมสเซจมา
ขอบคุณคนรอบข้างที่ส่งกำลังใจให้ทั้งปู

และขอส่งความสุขกลับไปให้ละกัน

โอกาส return กลับไป รักกันใหม่พอจะมีไหมคะ ก็บอก

จริงปูบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าปีหน้า

แต่ณเวลานี้ปูและเราสองคน

แล้วแฮปปี้ค่ะใช้คำว่าโสดได้ค่ะ
แล้วแม่แม่แม่คุณโน้ตล่ะคะเขามี
ไม่ค่ะปูไม่เคยมองเรื่องนี้เป็นปัจจัยหลักค่ะ
ปูมองปูมองคนที่หัวใจค่ะ
ณตอนนี้ปิดประตูหัวใจไปก่อนสักพักหนึ่งไหมคะหรือไง?
คืออัพเปลี่ยนว่า
ไม่อยากไม่อยากใช้คำว่าปิดนะคะ
แต่ว่าไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าคนติดตามข่าวปูมาสักพักนึง
มองเรื่องนี้มาเป็นเรื่องสำคัญมาสักพักแล้ว
ปูอยากมามองว่าเรื่องงานเป็นเรื่องสำคัญบ้าง
ก็เลยขอเวลาใช้เวลากับตัวเอง
ใช้ชีวิตสนุกสนุกเฮฮาทำงานไป
ได้เอาสวยๆอะหนูกราบล่ะ
จริงๆหน้าผมพร้อมมาก อะ

มองกล้อง พี่ปูกล้องนี้ด้วยนะพี่ปูกล้องนี้ด้วย

ปูมุมนี้ด้วยนะคะปูปู จ๋า ได้

มีหนังสั้นผู้หญิง สามรูปแบบ

ก็เป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่
ก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะคะ
สำหรับปูมีมุมมองความสวยยังไงบ้างคะ

เราสวยกันคนละแบบไม่ไม่ต้องมาแข่งขันกัน

แล้วเราไม่ควรจะกลัวที่จะเป็นเป็น

อะไรที่เป็นแบบว่าจุดเด่นของเรา

ก็มาซื้อกันเยอะๆนะคะ
ใครเดินเข้าไป คนนี้เนี่ย ทุกคนอย่าเพิ่งยกข้ามรถค่ะ เปลี่ยนท่าเร็วเปลี่ยนท่า

สวัสดีครับ